เอาละค่ะเมื่อวานมันก็มีคู่ฮอตคู่นี้ค่ะ

ซึ่งแน่นอนค่ะก็ส่งกำลังใจมาด้วยนะคะ
เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เกาะติดนะคะเหตุการณ์นี้มาตลอดนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงซึ่งวันนี้ สิบหก วันแล้วนะคะ
ไปฟังทั้งคู่นะคะให้กำลังใจค่ะนะคะกับภารกิจถ้ำหลวงกันค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะทั้งน้องโค้ช
แล้วก็ทีมงานทุกคนในประเทศต่างประเทศ
ก็ขอบคุณแทนน้องขอบคุณแทนคนไทยทุกคนด้วยค่ะ
เห็นออกงานแบบนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับนะคะ

จะได้ออกมาสู่หน้าจออีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเรียกว่า

จากเขาเรียกละครฮอตแล้วนะคะนี่ควงคู่รับอีเวนต์

ซึ่งถอยออกมานะคะแล้วก็คุณโมมนชนกเนี่ยโพสต์ลงนะคะ
ก็เป็นที่กล่าวขวัญกันเกิดขึ้นว่า
เป็นรถนะคะที่ทางนายทางวิกน้อยศรีเนี่ยค่ะซื้อให้หรือเปล่า
นะคะเพราะว่าเป็นการสัมมนาคุณที่ละครฮอต ซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกับที่คุณโป๊ปก็ซื้อเหมือนกัน ดีว่าอย่างนี้นายซื้อรถพอ

แล้วก็รถปริศนาคันนี้นะคะมาจากไหนไปฟังเบลล่าแล้วก็พี่โป๊ปเปิดใจกันเลยค่ะ
คือความจริงเบลซื้อมาสักพักนึงแล้วแต่โมนั่นแหละที่ทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ
อันนี้เป็นคุณแม่ซื้อให้ค่ะคุณแม่ก็เหมือนซื้อให้เป็นของขวัญใช้เงินเบลซื้อให้เบลเพราะว่า
จริงเพราะว่าเห็นเบลคือไม่ได้ใช้เงินเลยทำงานเยอะอะไรอย่างนี้
แม่ก็เลยอยากให้ของขวัญค่ะอยากให้รางวัล
คุณแม่ก็ใช้เงินเบลนั่นแหละค่ะก็ไม่แบบก็คุณแม่ก็ดูดูตามความเหมาะสมแล้วค่ะ

แม่ซื้อต่อพี่โป๊ปมา ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ ไม่ผมก็ขับของผมนานแล้วครับ
รถส่วนตัวผมอะครับแต่พอดีเบลก็ซื้อคล้ายผมพอดี
ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเลย
ค่ะเรียกว่าใจตรงกันนะคะแล้วก็ กันพอดีเนาะ
ร่ำรวยเหมือนกันเลยคุณผู้ชมฟาดพรีเซนเตอร์ไปแน่นมากนะคะ

หลักไม่เท่าไม่ใช่เจ็ดบาทนะคุณผู้ชมนะคะ ก็นับนิ้วกันเอาเอง
เรียกว่าสมฐานะนะคะคนใครมีตังค์ก็ตามแต่สะดวกเลยนะคะ
มาหนักก็ต้องสมนาคุณให้กับชีวิตบ้างจะได้สะดวกสบายขึ้นหน่อยนะคะ